จากการออดิชั่นอันเข้มข้น
หกคะแนนผ่านออดิชั่นค่ะ
สู่การดวลของ สิบห้า ผู้แข็งแกร่ง
จากนี้ทุกเศษเสี้ยวการเอื้อนเอ่ย

แต่ว่าก็ซ้อมมาให้ดีแล้วกัน

สองคนก็ไม่กลัวมากแต่ถ้าเขาพลาดขึ้นมาเสร็จฉันแน่
ทุกวินาทีแห่งความต่างของเวลา
ซึ่งเพลงนี้ปล่อยออกมาในปี
พี่นิดเองก็จะได้คะแนนพิเศษไปหนึ่งคะแนนค่ะพี่
และทุกคะแนนที่แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยว ก็พร้อมที่จะพลิกทุกชะตา
อยากจะบอกว่าฉายาเจ้าแม่เพลงโหดเสียงสื่ออารมณ์

แล้วจะได้รู้กันว่าของจริงอะมันเป็นยังไง
นี่คือร้องข้ามรุ่นลูกทุ่งดวนพลิกโลก
สวัสดีครับ ผมแมทธิวดีนครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการร้องเพลง เชนขมรค่ะ
จากอายุเพลงเพราะนี่คือรายการร้อง ข้าม รุ่น ร้อง ข้ามรุ่น แน่นอนเลยนะคะพบกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นั่นเองค่ะ

เวสป้าวงสเตอร์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่
การท่านที่สองครับตัวแม่สายเพลงแดนซ์ของจริงครับคุณจิ้งหรีดข
วงเทวั นและท่านที่สาม สวัสดีสวัสดีค่ะ

พี่รุ่งสุริยา สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดี ค่ะ โอ้โห ครั้งที่แล้วเป็นไงกันบ้างคะพี่ๆคะ โอ้ต้องบอกเลยเจ้มจนเอ้ยเข้มข้น ค่ะอุ้ย เลือดหยด
เพราะว่าจะเข้ารอบเพียงแค่ท่านเดียว

ถูกต้องเลยค่ะเพราะวันนี้เข้มข้นเจ้มจนอย่างที่พี่จิ้งหรีดบอกแน่นอน
นี่คือรอบดวลเดือดสามเอา
เรียกได้ว่าจาก สิบห้า ผู้แข็งแกร่งในรอบออดิชั่นที่ผ่านเข้ามานะคะ
วันนี้เราจะต้องมาหาสุดยอดนะคะนักรบจากฝั่งลูกทุ่งเพียงห้าคนเท่านั้น
เพื่อที่จะข้ามโลกไปสู้กับนักร้องฝั่งสตริงที่เขายืนรอกันอยู่แล้วด้วยค่ะ
และสำหรับแชมป์รายการร้องข้ามรุ่นครับจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษครับ
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท ใครจะคว้า All New Isuzu Mu X คันนี้ไปครองครับก็
สู่ตอนนี้รอบดวลสามเอาหนึ่ง

กฎิการร้องข้ามรุ่นรอบดวนเดือดสามเอาหนึ่ง
จะถูกจัดกลุ่มกลุ่มละสามคน
โดยในแต่ละกลุ่มจะต้องดวลกันเองในระบบการแข่งขันแบบตะลุมบอล
สู้กันเพียงคนละหนึ่งเพลง
วัดด้วยการร้องเพียงหนึ่งครั้ง
เพื่อหาผู้แข็งแกร่งที่คะแนนสูงที่สุดเพียงหนึ่งเดียว
โดยคะแนนจะมาจากคณะกรรมการทั้งสามท่าน

และคะแนนจากโบนัสความต่างระหว่างอายุคนและอายุเพลง
ที่ทุกสิบปีจะได้หนึ่งคะแนน
ยิ่งห่างเยอะยิ่งได้คะแนนมาก
ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้รอดในแต่ละกลุ่ม

ร้องข้ามรุ่นนี้เรามีโชว์พิเศษจากเจ้าพ่อเพลงลูกทุ่ง
อีสานอินดี้นะคะ ที่ต้องบอกว่าบาดอารมณ์มากสำหรับหนุ่มคนนี้
นั่นก็คือคุณสารสารสินกับเพลงระเบิดเวลา
ยืนซึมเศร้ากลางฝนที่มันพรังพรมลงใส่หน้า
ปล่อยน้ำตาให้มันรินไหลบ่อายฟ้า ดิน
สูญสิ้นแล้วความฮักนาทีสุดท้าย
ด้วยคำว่าเลิกกัน

ถูกคั้นด้วยน้ำมือเจ้ากับเขา
ฮักสองเฮา
ถึงตอนอวสาน
เก็บกู้บ่ทัน
ได้รางวัลตอบแทนเป็นน้ำตา
ระเบิดเวลา
เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องพบเขา
เจ้าทายโอนในความเป็นเรา
ยกให้เขาทีละน้อย
อ้ายวิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้าคืน
น้องก็บืนหนีใส่เกียร์ถอย
ได้แต่มองฮักที่หลุดลอ

ถึงวันเลิกรา
ระเบิดเวลา
เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องพบเขา
เจ้าทายโอนในความเป็นเรา
ยกให้เขาทีละน้อย
อ้ายวิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้าคืน
น้องก็บืนหนีใส่เกียร์ถอย
ต้องมองฮักที่หลุด

รอถึงวันเลิกรา
ได้แต่มองฮักที่หลุดลอ
มาถึงวันเลิกรา
วันนี้เราได้มาฟังกันแบบใกล้ชิดเลยนะครับ อืม
เป็นไงบ้างครับวันนี้ตื่นเต้นไหมฮะมารายการร้องข้ามรุ่น
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ไม่น่าจะละรุ่นนี้แล้ว
ทีประกวดมาก่อนไหม อ่าเวทีประกวดไม่ไม่เคยครับ ถ้าเคยก็ประมาณ ค่ะ
ช่วงนักเรียนช่วงประถมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อค่ะฝากผลงานอีกได้ไหมคะพี่ว่ามันจะมีอะไรให้พวกเราได้ติดตามกันอีกคะ
พี่น้องชุบแป้งทอด

มันมีแก๊กถามว่า อ่า อย่างเราชอบเรารักกันรักกันแบบไหน ค่ะ
ก็เขาบอกว่ามากกว่าพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าพี่น้องชุบแป้งทอด
เออมากกว่าพี่น้องปกติเป็นพี่น้องชุบแป้งทอด
เยี่ยมครับ โอเค อยากฟังแล้วพี่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอให้พี่ได้โชว์ปิดท้ายก่อนที่เราจะไป
พบผู้เข้าแข่งขันเบรกหน้าได้ไหม สักเพลงได้ไหมสักเพลง ได้ครับ
เพลงนี้เลยนะ ครับผม โอเคงั้นปิดท้ายเบรกนี้นะคะ
ก่อนที่จะไปพบกับความดุเดือดเผ็ดมันของรอบดวลเดือดสามเอาหนึ่งนี้ค่ะ
ไปกับเพลงพี่น้องชุบแป้งทอด
อ้ายบ่ฮู้ว่าความน่าฮักของเจ้าแล่นกาย
ไปหยอกหัวใจผู้สายอ้อมข้างอ้อมแอว
หลงมนต์มาจากคนแล้ว
แสงอาทิตย์ที่ดูแยงตา แผ่ออร่าจากหน้าของเธอ
แก้มใสใสอ้ายมักละเด้อ
เจ้างามจนใจอ้ายละลาย
หมู่เขาลือมากมายเป็นร้อย
ว่าหลงหาเจ้าแล้วจะต้องเสียใจ
ความน่าฮักที่เฮ็ดให้ใจหวั่นไหว
สุดท้ายบ่เคยมีไผได้ใจจากเจ้าอีหลี
พี่น้องชุบแป้งทอดได้บ่มาก

มันบ่มีวิตามิน

ลองฮักกับอ้ายเบิ่งบ่จริงจริงจังจังสักที
อ้ายคนนี้พร้อมจะเป็นแฟน
เอามาแนะนำต่อของดีในพอสอนี้
คือฮักจากอ้ายพร้อมให้ควงแขน
เว้าแบบแปนแปน
ว่าอ้ายฮักเธอ
เป็นเพลงที่สนุกและน่ารักทีเดียว ยังไงก็ขอขอบคุณที่มาเป็น
ศิลปินเปิดสนามให้เราวันนี้ด้วยนะครับ แต่ช่วงหน้าการต่อสู้อันดุเดือด

จะเริ่มต้นขึ้น ดวลกันแบบ
ตะลุมบอลที่ต้องซัดเต็มกันด้วยหมัดเด็ด
เท่านั้น ได้เวลาเปิดศึกกับการต่อสู้แบบตะลุมบอลที่ทุกคน

พบกับกลุ่มของวันนี้เลยเชิญ โอ้โห อ้าว ว้าวเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่าสนใจมากนะคะกลุ่มนี้ค่ะกระต่ายสุภาวดีค่ะ สวัสดี ครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
แล้วท่าสุดท้ายค่ะอายตาลีตา

ตายละสายแข็งมารวมตัวกันอีกแล้ว
หนักใจแทนคณะกรรมการเลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับผู้ชายคนเดียวในกลุ่มนี้ครับ กดดันไหมกดดันไหม เอ่อ ไม่กดดันนะครับ
ก็รู้สึกว่าสายนี้หนักหนักมาก
เพราะว่าทุกคนมีแต่คนเก่งๆเลยครับ
ก็ได้หมดถ้าสดชื่นครับ
พอรู้ตัวว่ามาอยู่กลุ่มที่แบบมหาโหดมหาหินขนาดนี้
ก็มีทั้งพี่อายแล้วก็มีพี่ชายด้วย
คือหนักใจเรียกว่าหนักใจมาก
เพราะว่าเป็นคนที่เราค่อนข้างจะติดตามเขาในหลาย ๆ ช่องทางเนาะ
แล้วเราก็เห็นว่าเขานี่เก่งแบบเก่งเลยอะ
ไม่กลัวใครเลยค่ะเพราะว่าไม่เคยแข่งด้วยกันเลย
กลัวตัวเองมากกว่ากลัวตัวเองทำได้ไม่ดีแค่นั้น
เราได้มีการสุ่มมาแล้วนะคะว่าใครจะได้ร้องลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง
และคนที่ได้ร้องเป็นคนแรกก็คือ
จะเป็นคนไหนนะคะ คนแรกค่ะ

ต่อด้วยท่านที่สองครับคุณชัยนะครับ

เหมือนเรียงลำดับเลยหนึ่งสองสามไปเลยนะคะ
เอาละครับ และคนที่ต้องลงประเดิมสนามรบเป็นคนแรกนั่นก็คือ

แบบสภาพแบบว่า โอเค ไม่เป็นไร คนแรกก็ได้
แต่ด้วยความตื่นเต้นมันก็จะเยอะมากกว่าด้วย

แม้สาวคนนี้น่าจะหวานดูนิ่ง
แต่เธอคือสายประกวดตัวเต็งจากเมืองเหนือ

เรียกว่าถ้าพูดชื่อนี้สายประกวดจากเชียงใหม่ต้องรู้จัก
เพราะเธอเก็บเรียบมาทุกรางวัล

คมกริบอย่างกับมีดโกน
เป็นคนที่มีเนื้อเสียงดีนะครับ

ระวังโดนเชือดได้ง่ายๆนะจ๊ะ

เรียกว่าเป็นคุณแม่จอมขวัญกัลยาแล้วกัน

เพลงนี้กระต่ายเองจะมีคะแนนพิเศษหนึ่งคะแนนด้วยกันค่ะ

ที่มีคะแนนพิเศษของความต่างอายุเพลง
และอายุของกระต่ายอยู่หนึ่งคะแนน
คือถึงแม้ว่ามีหนึ่งคะแนนก็ตามนะ
สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับเสียงเราในวันนี้

แต่นี่คือเพลงที่เหมือนเป็นอาวุธหนัก

เธอจะโกยคะแนนจากกรรมการได้ขนาดไหน

เสียยังดีกว่ามาทรมาน
เมื่อไม่ต้องการก็ควรจะฆ่า
เจ็บหัวใจ เจ็บกาย
ยังดีกว่า อยู่ไปฉันคงจะบ้า
ด้วยอายฟ้า อายดิน
เมื่อเธอไม่มีเมตตาแล้วก็ อย่าทรมาน
เอามีดมาฟันฆ่าฉันให้ดิ้น
เจ็บและอายอยู่ไปให้คนเขาหมิ่น
อยากตายเสียให้มันสิ้นใช่เล่นลิ้นช่วยฆ่าฉัน
ทีจะยิงจะฟันตัวฉันจะไม่ขอร้อง
อย่าให้อยู่อย่างอกกลัดน้องพ้นมนมองร้องไห้อย่างนี้

อย่าช้าช่วยข้าฉันที หา
หากว่าไม่ปรานีเป็นผีเสียคงดีแน่
ถ้าฉันให้ตาย เสียยังดีกว่า มา

นั้นสายเกินแก้
อย่าช้าสิช่วยทีเมื่อเธอไม่แล
อยู่ไปฉันคงจะแย่ ด้วยเกิดแผล
อยู่ที่หัวใจ
จะยิ้มจะฝัน ตัวฉันจะไม่ขอร้อ
อย่าให้อยู่อย่างอกกลัดน้องทนมนมองร้องไห้อย่างนี้
จริงนะอา อย่าช้าช่วยข้าฉันที
หากว่าไม่ปราณีเป็นผีเสียคงดีแน่
ถ้า ฉันให้ตา
เสียยังดีกว่า มาทรมาน
เรื่องดีกันนั้นสายเกินแก่
อย่าช้าสิช่วยทีเมื่อเธอไม่แล
อยู่ไปฉันคงจะแย่ด้วยเกิดแผล
อยู่ที่หัวใจ น้องกระต่ายครับโอ้โหได้โชว์เสียงโอ้โหแบบจัดเต็ม

ไหมพอใจไหมคะ ก็พอใจ

อยู่คนแรกหรือว่าคนที่สาม
แต่คณะกรรมการจะว่าอย่างไรบ้างพี่รุ่งคะ อย่างที่บอก
เพลงนี้นี่คือเป็นเพลงที่ เป็นอาวุธหนัก จะฆ่ายังไงให้ตายของพี่นะ
ที่พี่ฟังแล้วตายแบบตายแบบสนิทอะ หลังสโลเนียนกริบเลย นะครับ
เสียงก็เสียงก็พุ่งดีนะครับแต่มันมีอาการที่ไปเล่นไมค์ตรงนี้
มันเลยเกิดอาการวูบวาบ อาจจะเป็นเทคนิคแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าให้เสียงมันหาย
ก็ถือว่ามาดีนะ นะครับแต่มันมีตรงนี้แหละตอนช่วงแรกที่มันฆ่ายังไม่สนิท อืม อื อื
อาจจะยัง ตั้งตัวไม่ค่อยทันครับ ค่ะ เนาะหรือว่าพอท่อนหลังหลังโซโล่ใช่ไหมคะ ครับผม
ให้ตายแต่ คือมันจะมีเพี้ยนสูงนิดเดียวแต่แทบไม่รู้เลยนะครับ
น้อยมากเพราะว่าอาจจะเป็นเกร็งขึ้นมาตอนต้น
แต่ว่า tempo ดีมากเพราะเพลงนี้มีมีช่วงที่ทิ้งแล้วให้ลง tempo นะครับ

ขอชมวันนี้ลงต่ำได้ดีนะครับ
ด้วยเกิดแผลอยู่ที่หัวใจลงต่ำได้ smooth เลย
ที่คราวที่แล้วที่เราว่ามีเรื่องของตรงต่ำ
แล้วคราวนี้ทำได้ดีมากครับ
ฟังคำติชมจากกรรมการถือว่ามาดีทีเดียว
คนต่อไปที่จะลงสนามเตรียมรับความกดดัน
และเสื้อหนาได้เลย

แล้วคณะกรรมการคะ ขอดูคะแนนเลยแล้วกันนะคะจากพี่รุ่งก่อนค่ะ
คะแนนที่พี่รุ่งสุริยาจะให้กับน้องกระต่ายกับเพลงแผลที่หัวใจนี้
คะแนนแรกเท่าไหร่กันคะ สิบห้าคะแนน โอเค
ดีครับเรามาต่อกันทันทีครับกับกรรมการท่านที่สองครับ
พี่จิ้งหรีดขาวครับ คะแนนที่คุณให้น้องกระต่ายคือ

น
สองท่านผ่านไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
นะ คนสุดท้ายนี้คือพี่เวสป้า ขอดูคะแนนค่ะพี่เวสป้าคะ ใช่ค่ะ

สี่สิบเจ็ดคะแนนค่ะ
คะแนนจากกรรมการรวมกับคะแนนพิเศษไป สี่สิบเจ็ด คะแนน ถือว่าทำได้ไม่น้อย
ศึกการต่อสู้แบบตะลุมบอลกำลังทวีความดุเดือด เพราะแต่ละกลุ่มจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้ไปต่อ
ดังนั้นทุกคนจะต้องร้องให้ดีที่สุดและทุกเพลงต้องหนักกับคะแนนพิเศษที่จะมีให้เพิ่มทุกหนึ่งคะแนนจากความต่างของปีเกิดเพลงและคนร้อง
เลือกเพลงแผลที่หัวใจค่ะ แต่เพลงนี้กระต่ายเองจะมีคะแนนพิเศษหนึ่งคะแนนด้วยกันค่ะ
ซึ่งตอนนี้เป็นการแข่งขันของกลุ่มแรก หลังจากกระต่ายได้ประเดิมสนามทำคะแนนไปได้ถึง สี่สิบเจ็ด คะแนน
ก็รู้สึกว่าสายนี้หนักหนักมากทุกคนมีแต่คนเก่งเลย
เตรียมม่วนกันให้พร้อม เพราะเขาคนนี้คือตัวท็อปของสายหมอลำจากแดนอีสาน ที่จัดจ้านด้วยเสียงและแน่นหนักด้วยเทคนิคลูกเอื้อน
ก็มั่นใจอยู่ครับว่าจะมีโอกาสได้เป็นแชมป์กลุ่มอยู่
ก็ต้องมาดูกันละครับว่าเขาคนนี้จะคว้าคะแนนจากกรรมการเพียงพอที่จะชนะการต่อสู้แบบตะลุมบอลนี้ได้หรือไม่
เอาละครับเห็นคะแนนของน้องกระต่ายแล้วรู้สึกยังไงครับสี่สิบเจ็ดคะแนน

ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้ดีที่สุด นะคะ ทำให้ ได้คะแนนเยอะที่สุดเลยคุณชัยเลือกเพลงอะไรมาสู้ในทำให้ดีที่สุด นะครับ
วันนี้คะ ใช้ผลงานเพลงของพี่มนแคนแก่นคูนครับ ผลงานเพ้ ลง ป่าคอใหญ่ครับ โอ นี่เพลงนี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ คุณมี คะแนนโบนัสอยู่ในมือหนึ่งคะแนนแล้วนะครับผม ค่ะ
ต้องการทั้งหมดรวมแล้วมากกว่า สี่สิบเจ็ด คะแนนครับ
แล้วน้องกระต่ายก็จะกลับบ้านไปคุณยังมีสิทธิ์ที่จะสู้กับท่อนสุดท้ายน้องอายนั่นเองนะฮะ
ได้เวลาผู้ชำนาญการศาสตร์หมอลำลงศึก
งัดเพลงปลาคอใหญ่

และยังผสมผสานความม่วนมาเต็มอัตราศึก
ก็ต้องมาดูกันล่ะครับว่าเพลงนี้
จะเรียกคะแนนจากกรรมการได้มากพอ
ที่จะคว้าชัยชนะมาได้หรือไม่

เดือนสามออกไม่เก้าคำ
ได้มายามผู้สาวบ้านผู้ไทย
มาคำคุณขวัญเขา
ตามฮีตครองเก่าละของเผ่าผู้ไทย

คมยุคใหม่ ยังรักษาไว้ประเพณีอันดีงาม
สาวเอ้ยมีคู่แล้วบ่ ได้บ่โนถ้าไอ้ขอมาอยู่นำ
มาปลูกพริกหน้าแล้งช่วยแก้มแดงสร้างแป้งทุกยาม
โปรดสงสารไอ้แน่คนงาม อยากมาทำหน้าที่ลูกเคยพ่อตา
โอเด โอเด โอเดสาวผู้ไทยเอ้ย
โอเดสาวผู้ไทย
โอ้ยเจ้าเกลือต่างลาบไก่ผู้แพงเอ๋ย
มาหอดแล้ว ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว อย่าวางทิมแม่นหอกเรือ
อย่าวางทิมดอกคอกเลือ เออ นันนา
ยิ้มในตาหวานฉ่ำนั่งกินข้าวนำจนลืมจำเจ้าข้า
ยามตำหูกเข็นฝ่าย มางามหลายสาวผู้ไทยคนสา
งามเส้นมีเสือย่อมครามน้องลา มันสูญสายตาจนอยากเป็นเคยผู้ไทย
จนอายอยากมาเป็นเคยผู้ไทย

เอ้ยโอเด สาวผู้ไทย แพงเอ้
สาวผู้ไทยนั้นแน่น้องให้น้องอดนอสาจำโอ้ยเจ้าเกลือต่างลาบไก่ผู้แพงเอ๋ย
นางเอ๋ยปลาคอใหญ่มาหอดแล้วปลาคอใหญ่มาหอดแล้วอย่าวางทิมแม่นหอเกลืออย่าวางทิมดอกหอเกลือ นั่นนา ลาเอ๋ย
คุณครับ เยี่ยม
มันมีลูกโชว์อะไอตอนเขาโอโออะไรของเขาเนี่ย
โอสาวพูดไทยน่ะมันแต่ชอบรอบสองมากกว่าจ๊ะ
รอบสองต้องบอกเลยนะความรู้สึกพี่นะ อร่อย ค่ะ

จังนี้บ่มีจังนี้บ่มีไปต้องปุ่น
ปลาคอใหญ่ก็ปลาช่อนเรานี่แหละครับปลาคอจ้ะ
ปลาคอใหญ่ปลาช่อนเราเนี่ยหนุ่มๆเอาเอาปลาช่อนไปฝากสาว
แล้วทำอะไรกินกันอย่างเงี้ย ครับผมอ๋อ
แล้วมันเป็นเรื่องของศาสตร์และศิลป์ของทางหมอลำเขาอะมันได้หมดเลยอะ

เป็นคนที่มีน้ำเสียงก้องกังวานดี
แต่จริงๆเขาไม่ได้เหมือนต้นฉบับเป๊ะแต่ ก็เป็นลูกที่ดีของเขา ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวอ๋อน่าสนใจทีเดียวเลย
เป็นคนที่ร้องได้สมบูรณ์มีจุติอยู่แค่ถ้าจะเจาะนะครับ
สำหรับผมมีแค่สองจุดเล็กๆแค่นั้นเองครับ

ได้เวลาชี้ชะตา เพราะหลังจากนี้หากคะแนนรวมของชัยได้น้อยกว่า สี่สิบเจ็ด คะแนน
นั่นเท่ากับเขาต้องตกรอบกลับบ้านทันที
แต่หากได้มากกว่า สี่สิบเจ็ด คะแนน ความพ่ายแพ้นี้จะถูกยัดเยียด
ให้สายประกวดจากเชียงใหม่อย่างกระต่ายทันที
ใครจะอยู่ใครจะไป มาลุ้นกันได้เลย
ดูคะแนนกันเลยดีกว่าค่ะคนแรกเชียร์ขอดูคะแนนที่พี่ เวสป้าค่ะ
พี่เวสป้าบอกว่าวันนี้คะแนนแก้วเสียงให้เต็มห้าคะแนนเลย
แต่ว่าคะแนนที่จะให้ทั้งหมดนั้น จะออกมาเป็นเท่าไหร่ เปิดค่ะ สิบ แปด คะแนน สิบแปด คะแนนว้าว

ถูกแล้วนะครับ มาต่อที่กรรมการท่านที่สองครับพี่จิ้งหรีดขาวครับ
คะแนนที่คุณให้คุณชัยคือ
เปิดครับ สิบแปดคะแนน
ตอนนี้นะคะคะแนนรวมอยู่ที่สามสิบเจ็ดคะแนน
ซึ่งถ้าได้มากกว่าสิบคะแนนจากพี่รุ่งไปถือว่าคุณชัยได้ไปต่อทันที

คะแนนสุดท้ายนี้นะคะจะทำให้ผลรวมคะแนนนั้น ออกมาเป็นอย่างไร
และใครจะได้ไปต่ออยู่ที่พี่รุ่งแล้วค่ะ และ เปิดค่ะ สิบเจ็ด

ด้วยคะแนนที่สูงถึง ห้าสิบสี่ คะแนน
ครับผมผมคิดว่าผมร้องน่าจะได้ไม่ถึงห้าสิบ
แต่วันนี้ พุ่งขึ้นไป ห้าสิบสี่ คะแนนครับผม
มันก็เกินความคาดหมายของผมมากเลยครับ
และนี่คงจะเป็นคลื่นแห่งความกดดัน
ที่จะถาโถมใส่ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของกลุ่ม
อย่างอายปริตาแบบเต็มๆ
จากการเปิดสนามรบของร้องข้ามรุ่นในรอบดวล
กับกติกาแบบตะลุมบอลดวลสามคน
แต่มีผู้เดียวที่ทำคะแนนได้มากที่สุดเท่านั้น

คะแนนค่ะรวมทั้งหมดคือห้าสิบสี่คะแนนสำหรับคุณ
ซึ่งตอนนี้คงเหลือแค่เพียงหมอลำพันแกร่งยังชัย
แต่ถึงอย่างนั้นอีกหนึ่งนักร้องคนสุดท้ายก็ไม่ธรรมดา
เพราะเธอคนนี้คือของดีระดับพรีเมียม

นี่คืออายปาลิตา
ก็ฝากไปถึงพี่ชัยนะคะวันนี้
พี่ชัยมาในทางที่ตัวเองถนัดนะคะ
หนูก็มาในทางที่ตัวเองถนัดเหมือนกัน
ก็ระวังตัวไว้ด้วยนะคะ

ด้วยเสียงที่ทรงพลัง เทคนิคที่เหนือชั้น
และรูปลักษณ์ระดับนางฟ้า
เรียกว่าดีทั้งทรงเด่นทั้งเสียง
ก็ต้องมาดูล่ะครับว่าวันนี้
เธอจะเป็นหมูที่รอขึ้นเขียง
หรือเธอจะใช้เสียงสยบหมอลำ
มาดูกันได้เลย

ก็สำหรับรอบนี้นะคะ

เพลงนี้นะคะปล่อยออกมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ

อายก็บอกนี่ก็ทางถนัดของหนูเหมือนกัน สนุกอะวันนี้ โอ้ มารอบนี้อาย
วุธมาแบบจับทางไม่ถูก งัดเพลงลูกทุ่งภาคกลาง ฝนซาฟ้าใส ที่มีคะแนนพิเศษที่ได้จากความต่างของปีเกิดคนและปีเกิด
เพลงอยู่สองคะแนน เพลงนี้เป็นเพลงที่หนูฟังแล้วหนูก็รู้สึกชอบ

ยังไม่เคยแบบร้องที่ไหนมาก่อนเลย
เธอจะทำได้ดีแค่ไหน

มองกระจกเงา

หน้าเรา ใจ
สะอื้น คิดยิ่
คมคืนกล้ำกลืนแต่
น้ำตา ที่ริ้วเขี
เร ไม่เรีย
เรโสภา อยากมี
ผิวขาวเหมือนงาฉะไหน
เกิดมาเป็นคนผิว

มองดอกลั่นทม
หัวใจยิ่งตรม ไม่ไหว
เว้น ว่าง หันมองหน้า
ตามมืดมนเพราะ
ฝนพรำฟ้า
ยังร้องไห้ พร่ำ

ฟ้าระกำช้ำ
จนร้องไห้
ฝนตกลงมานะ
บาททั่วไป
ไหลเจิงบึงนอ
กบเขียดก็ร้อง ดังระงมไพร
ฝนสา ฟ้า

กระจ่างสดใส ฉันคงจะได้ชื่นใจเหมือนกัน
มองลอดชายคาน้ำฝนหยดมา แสนเศร้า กำสด
เหมือนน้ำตาหยด ราดรถอยู่ ทุกวัน
น้อยใจคนที่ บ่ายเบนี้สัมพันธ์
ก่อนเคยสัญญารักกันเดี๋ยวนี้สัมพันธ์
นั้นไกล ลิบลิ่ว
สัมพันธ์
สัมพันธ์
ฝนตกลงมาน้ำบาทั่วไป ไหลเจิงบึงน

เขียดก็ร้อง ดังระงมไพร
ฝน สา ฟ้า สางกระจ่างสดใส
ฉันคงจะได้ชื่นใจเหมือนกัน
มองลอดชายคาน้ำฝนหยดมา แสนเศร้า กำสด
เหมือนน้ำตาหยด ราดรถอยู่ ทุกวัน
น้อยใจคนที่ บ่ายเบนนี้สัมพันธ์
ก่อนเคยสัญญารักกัน
เดี๋ยวนี้สัมพันธ์ นั้นไกล ลิบลิว
เพราะจริง เพราะมาก
และเป็นคนสุดท้ายของกลุ่มนี้ที่เชียร์บอกเลยว่าวันนี้

กับเพลงเพลงนี้เนี่ยมันอยู่ที่การสื่อสารอารมณ์
ที่จะต้องไปสู้กับศาสตร์ที่
ท่อนหนึ่งท่อนสองอะ นั่นแหละอาการเดียวกับชัยเลย
มันมีอาการแบบยังไม่ค่อยมั่นใจ
เพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ตรงส่วนเนี่ย คิดยิงคมคืนมันเหลื่อมเยอะไปหน่อย
สำหรับความรู้สึกพี่นะ นะครับไม่ไม่ใช่ให้ลงโป๊ะนะมันเหลื่อมมาสวยอยู่แล้วแต่ว่ามันเหลื่อมเยอะไปนิดนึง
มันมีช่วงแรกที่ใกล้เคียงกัน เสียงก็สว่างเหมือนกัน
ไปทั้งพุ่นเลย ปวดหัวแทนเลยพี่จิ้งหรีดเป็นยังไงบ้างคะน้องอายในวันนี้
สองเพลงนี้ยากกรรมการจริงๆเพราะว่า เพลงของชัยอะทำได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะสำหรับ พี่ ค่ะ
นิดหน่อยอะมีนิดหน่อยแต่ถามว่าอายทำดีไหมอายก็ทำดี
จริงๆแล้วถ้าเขาร้องธรรมชาติอะ โอ้โหคะแนนเขาได้อยู่แล้ว ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเหมือนว่าทางนี้ทำไว้ดี ทำให้เขารู้สึกว่า ค่ะ
ฉันจะต้องดีไง ทำทุกคำเลยแบบสวยงาม อืม
เน้น มันไม่จำเป็นนะมันไม่จำเป็นการร้องเพลงต้องสวยงามทุกคำไม่ใช่
มันจะสื่อออกมาตามอารมณ์เพลง แต่ตรงเนี้ย นั่น
อายพยายามให้มันสวยทุกตัวไปนิดนึงสำหรับพี่จุดเดียวเท่านั้น
เอาว่าคู่นี้ สูสีคู่ขี้ตัดสินยาก
โอ้ โหอะ เดี๋ยวลุ้นคะแนนกันเลยดีกว่า ยาก แน่นอนครับ
เอาแล้วเกมนี้กรรมการปวดหัวแน่นอน
เพราะจากรูปเกมไทยทำผลงานออกมาแทบไร้ที่ติ
จะเจาะนะครับสำหรับผมมีแค่สองจุดเล็กๆแค่นั้นเองครับ
จนทำให้ทางเดียวที่อายจะทำได้นั่นคือ ต้องไม่พลาดแม้แต่นิดเดียว แต่แม้อายจะงัดศักยภาพทั้งหมดเข้าสู้ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม
แต่ถึงกระนั้นกลับมีรอยขีดข่วนให้เห็น
เพราะอะไรครับเพราะว่าที่ตรงส่วนเนี่ยมันเหลื่อมเยอะไปหน่อย
ต้องมาดูกันละครับว่าจากผลงานที่ทำมา
ใครกันแน่ที่จะได้กำชัย
ตอนนี้พูดตรงๆเราเราแยกไม่ออกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
เครียดทุกคนฮะ เครียดแทนเลยนะคะ
ฉะนั้นไม่ให้เสียเวลาเลยดีกว่า คุณอายเองนะคะ มีคะแนนพิเศษอยู่ สอง คะแนนด้วยกัน
ต้องการคะแนนจากคณะกรรมการให้มากกว่า ห้าสิบสอง คะแนนเพื่อผ่านเข้ารอบนะคะ
ท่านแรกเลยดีกว่าค่ะ ขอดูคะแนนจากพี่เวสป้าค่ะ
พี่เวสป้าได้พูดไว้เลยนะคะว่าให้คะแนนในเรื่องของแก้วเสียงนั้นเต็มทั้งคู่เลย
แต่ผลคะแนนจะออกมาแตกต่างกันหรือไม่
มาลุ้นที่คะแนนนี้กันเลยค่ะ

ถือว่าทั้งคู่ได้ไปเท่ากันกับพี่เวสป้าเลย มาเท่ากันเลยนะ

ทีนี้ต้องต้องรอดูสองท่านแล้วครับ
มาต่อกันครับกับกรรมการท่านที่สองครับพี่จิ้งหรีดครับ

ตัดสินยากจริงๆสำหรับคู่นี้แต่คะแนนจะแตกต่างกันหรือไม่จากพี่จิ้งหรีดนะคะ สิบ แปด คะแนน สิบ แปดคะแนน

นี้จะเป็นตัวตัดสินหากอายทำได้มากกว่า สิบหก คะแนน
เธอจะได้ชัยชนะและขึ้นเป็นแชมป์กลุ่มทันที
แต่หากแผลที่ทำไว้สาหัสเกินที่กรรมการรับได้
จนได้น้อยกว่า สิบหก คะแนน ใครจะคว้าแชมป์สายไปครองและส่งอายกลับบ้านทันที
วินาทีแห่งการตัดสินชะตานี้ผลจะเป็นยังไง
มาลุ้นไปพร้อมกันได้เลย
พี่รุ่งคะขอดูคะแนนที่พี่รุ่งให้กับอายค่ะ
มากกว่า สิบหก ครับ คุณอายเข้ารอบทันทีครับ

คะแนนนี้พี่รุ่งจะให้เท่าไหร่

ค่ะ สิบเจ็ด
จุดห้าคะแนนเท่ากับคะแนนรวมน้องอายนะคะคือ ห้าสิบห้าจุดห้า คะแนนค่ะ โอ้โหยินดีด้วยครับ

ยังไงพี่ลุงน้องน้องก็ถามเหมือนกันมีจุดให้ด้วยเหรอคะ?
ครับต้องบอกว่าคู่นี้สูสีมาก

ต้องบอกว่าเป็นดุลพินิจขั้นสูงอะ
เราชอบทั้งสองแผ่นทีนี้เราจะเลือกซื้ออันไหนก่อน
ก็ต้องขออนุญาตนะฮะวันนี้เลือกน้องอายครับ
แล้วอายปริตาก็คว้าชัยชนะไปได้อย่างหวุดหวิด
ขึ้นเป็นแชมป์สายของกลุ่มแรกได้สำเร็จ

เพราะสงครามนี้ทุกคนยังต้องหาทางรอด

แม่ตายเป็นผีก็ยังจะรอ
ไม่คลายคลาด
จะอ่อนวอนท่านมัจจุราช

ทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวี